ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับก็มีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับ
ทำให้ผู้คนเนี่ยโอ้โหแตกตื่นกันไปหมดนะครับ
เพราะว่ารถเมย์นะฮะสายสองศูนย์สามนะครับ
เป็นรถปรับอากาศสีส้มวิ่งระหว่างท่าอิดสนามหลวง
เสียหลักพุ่งเข้าไปนู่นฮะ ต่อหม้อสะพานลอย น่ากลัวนะ
ค่ะโอ้โหแล้วคนขับเนี่ยถูกอัดติดอยู่กับตัวรถนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันนำตัวออกมานะครับ
เป็นเสาต่อหม้อสะพานลอยในช่วงสะพานพระรามเจ็ด
ถึงแยกบังพลัดบริเวณหน้าซอยจรรย์สนิทวงแปดสิบหกนะครับ
หนึ่งในนั้นที่บาดเจ็บคือคนขับรถเมคันนี้นะครับยังติดอยู่ที่ตัวรถ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำตัวออกมานะครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสนบังพลัดแล้วก็ทีมกู้ภัยนะครับมาตรวจสอบพื้นที่
เป็นจุดตรงช่วงหน้าโรงเรียนบางอ้อศึกษาเขตบางพลัด
รถเมย์ปรับอากาศสายสองศูนย์สามสีส้มคันนี้ชนสะพานลอยคนข้าม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ไปชนเสาไฟฟ้ากับต้นไม้มาก่อนด้วย
ก่อนจะมาหยุดตรงเสาสะพานลอย
ในรถก็มีผู้โดยสารเป็นผู้หญิงหกนะฮะ
แล้วก็พนักงานขับรถกับพนักงานเก็บค่าโดยสารรวมแล้วเป็นแปดนะครับ
ทั้งหมดก็บาดเจ็บเล็กน้อยยกเว้นคนขับ
นายทงชัยครามพิมพ์อายุสี่สิบสามที่ถูกอัดติดกับเสาสะพานลอยคนข้าม
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วอาการ
ทงชัยพอให้การได้นะครับเขาบอกว่าขับรถข้ามสะพานพระราม๗
มาในช่องทางด้านซ้ายจนถึงปากซอยจรรย์สนิทวง๘๖
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ออกมาอย่างรวดเร็ว
จนเขาต้องหักหลบแล้วก็ขึ้นฟุตปาดชนเสาไฟฟ้าชนต้นไม้
แล้วก็มาหยุดกับต่อหม้อของสะพานลอยครับ
ข้างหน้าคือมอไซค์ คือปุ๊บมันตัดหน้าเสร็จผมเบรกเบรกแล้วมันไหลไหลเสร็จผมนึกใจ ครับ
ถ้าไปอีกตายตายทับมันตายแน่เพราะเลยหักซ้ายมาเพราะงั้นมันมัน
มันมีระหว่างกึ่งกลางว่าคนรอเสา แล้วก็คนขับมอไซค์
ถ้าเกิดว่าไม่ไม่หลบ ซ้ายนี่ อืมเลยเราเรียง ถ้าไม่หลบ ทางซ้ายมอไซค์ตายแน่ ใช่
แต่ถ้าเบี่ยงกะมันอยู่แต่มันไม่อยู่มันขึ้นไป
ล่าสุดตอนนี้อาการของนายทงชัยก็กระดูกขาซ้ายร้าว
ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไวมากจริง
ยืนยันว่าไม่ได้ขับแข่งขับซิ่งมากับรถคันไหนแล้วก็ไม่ได้หลับในแน่นอนนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดดูกล้องหน้ารถด้วยค่ะ
ว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์อะไรที่บอกจริงหรือเปล่า

ส่วนเรื่องของเสาไฟฟ้าที่ถูกชนแล้วก็พัง